เราไม่รู้เรื่องเลยเอกสารการปลอมที่คุณอ้างว่าปลอมเนี่ย
เขาบอกว่ากองทัพเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทไปดูนะครับช่องเจ็ดอะ ผมถามว่าเสียหายยังไง

แล้วผมจะบอกให้นะครับว่าการจัดซื้อจัดจ้างนะไม่เกี่ยวกับนักวิจัยนะครับ นักวิจัยเนี่ย
เขาได้ทุนวิจัยมาสามล้านแปดก็จบกัน จบกันก็จบกัน ส่วนระบบการสัตว์ซื้อจัดจ้างเนี่ยเป็นเรื่องของคุณ

จะเสียหายได้ไงก็ยังไม่ได้ซื้อเลย

เพราะว่ายังไม่ได้มีการจัดซื้อจัดจ้าง
และบอกนะฮะการจัดซื้อจัดจ้างนี่นะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับนักวิจัยชุดนี้นะ
เราแค่วิจัยครับวิจัยถ้าคุณไม่เอาก็จบ

คือถ้ากองทัพเห็นว่าหน้ากากนี้มันได้มีประโยชน์
คุณก็ไม่ต้องเอาไปใช้ก็จบครับ
โดยหลักการเนี่ยกองทัพจะต้องตั้งกรรมการสอบ

ให้มันได้ความชัดว่าใคร

พออาจารย์เนี่ยส่งเล่มวิจัยวันที่แปด

คือไม่ได้มีการ สอบตรวจสอบให้มันดีซะก่อน

คืออย่างที่ผมบอกว่าการจะมีความผิดฐานปลอมเอกสารเนี่ย

แต่นี้เนี่ยเขาไม่ได้เจตนาเลยครับ
เขาไม่รู้เรื่องเลยจะไปเข้าเจตนาได้ยังไง
ใช้เขาก็ไม่รู้คุณเอามาใช้เอง
แล้วทำไมคุณไม่สอบในหน่วยงานของพวกคุณ
แล้วมาผลักภาระมาทำเรื่องให้กับอาจารย์ชุดนี้ไม่ถูก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเสียงเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่นักวิจัยนะคะ
เสียงเมื่อสักครู่นี้ทนายค่ะคุณผู้ชมทนายเปี๊ยกอะค่ะ
ทนายเปี๊ยกที่เพิ่งจะมาเจอกับเราไปคดีอื่นนะคะ

เป็นเรื่องที่ถ้าสมมุติคุณผู้ชมแค่ย้อนกลับไปดูข่าว
เมื่อปีที่แล้วอารมณ์คนละแบบเลยนะคะ

ปฏิบัติงานจะมีอุปกรณ์
ป้องกันในการปฏิบัติหน้าที่
โดยที่รัฐไม่ต้องเสียเงินจำนวนมากในการไปซื้อจากต่างประเทศเข้ามา
เพราะว่านักวิจัยของเราสามารถจะวิจัยได้
อันนั้นข่าวเก่าค่ะคุณผู้ชม มันหายไปแล้ว
ความสวยงามอันนั้นในช่วงปลายปียังมีข่าวความสำเร็จเรื่องนี้อยู่เลยนะคะ
แต่ทีนี้ในช่วงเมื่อเดือนที่ผ่านมา
มีการไปแจ้งความร้องทุกข์ที่กองปราบ
โดยผู้ที่ไปเนี่ยคือเป็นทหารนะคะ
แล้วก็มีการนั่งโต๊ะแถลงข่าว

ผู้ที่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็ให้ข่าว
นะคะคือผู้อำนวยการสำนักงานวิจัย

สังกัดเนี่ยคือกองทัพบกนะคะคุณผู้ชม

ก็จะมีชื่อท่านเป็นท่านที่โดดเด่นขึ้นมา

ประเด็นก็คือว่าดิฉันสรุปความ
ตั้งข้อสังเกตและสงสัยให้กองปราบไปตรวจสอบหน่อยว่า
นักวิจัยของไทยชุดนี้ที่ทำเนี่ยนะคะ
ใบรับรองอุปกรณ์ที่ผลิตขึ้นมาได้หน้ากากกันสารพิษเนี่ยนะคะ

เพราะว่าพอเราเข้าไปดูในชื่อของนักวิจัยเนี่ย
เป็นนักวิจัยที่เราคุ้นชื่อแน่อยู่ท่านหนึ่ง

เราเรียกกันว่าอาจารย์ออสอาจารย์ออสอาจารย์ออสเป็นอาจารย์เคมี

ไฟ่กับเมฆมังกรบินให้ความเห็นเรื่องกระทะ
แล้วก็หลายเรื่องก่อนหน้านี้เพียบค่ะโจทย์เพียบพูดกันตรง

เป็นความร่วมมือระหว่างมเกษตรนะคะอาจารย์ออสในสังกัดมเกษตร
แล้วก็อีกหลายท่านเลยสังกัดพระนครเหนือนะคะ
วิจัยนี้อันนี้คือกองทัพไปแจ้งความ
ทีนี้พอถัดมาค่ะคุณผู้ชมถัดมา
ทนายเปี๊ยกพาไปปลายสัปดาห์ที่แล้ว
พากลุ่มนักวิจัยกลุ่มนี้ไป ขอพื้นที่อธิบายบ้าง
ตั้งข้อสังเกตกลับว่าตกลงเรื่องมันเป็นอย่างไรกันแน่
เพราะนักวิจัยเขาก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง

ไม้ที่อาจารย์เจษฎาชอบเรียกว่าไม้ล้างป่าช้าอะไรของเขาเนี่ยนะคะ
สุดท้ายมันก็ถูกตัดสินว่ามันใช้ไม่ได้จริง

แล้วใครรับผิดชอบล่ะออกมาแบบนี้ใครรับผิดชอบ
อันนี้จะคล้ายกันเนื้อหาคล้ายกัน
แต่เพราะเอิ้นว่าเนื้อเรื่องมันกลับกันค่ะ

วันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันว่า

นักวิชาการกับทหาร
เพราะคนที่ออกมาเนี่ยสังกัดกองทัพบกนะคะ
สองท่านค่ะท่านแรกคือหัวหน้าโครงการพัฒนาหน้ากากป้องกันสารพิษทางทหาร

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะคะ
อีกหนึ่งท่านทนายเปี๊ยกพี่เปี๊ยกเนี่ยนะคะ
ทนายความของคดีนี้ทนายอนัญชัยชายเดชสวัสดีค่ะทั้งสองท่าน

เรือเหาะหรือว่าชุดเก็บกู้ระเบิด
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราห่วงแบบพี่น้องลูกหลานเราที่เป็นทหารเนี่ยนะคะ

แต่มันไม่ค่อยกินพื้นที่สื่อเท่าไหร่
เพราะเรายังค้างคาหวยสามสิบล้านอยู่

แต่พี่เปี๊ยกค่ะทนายความของเรา
ทำไมดูมีอารมณ์ร่วมตอนแถลงข่าวจังตอนไปกองปราบ
มันยังไงคะ มันซับซ้อนเหรอคดีนี้

อาจารย์ออสนี่นะฮะกับคณะทีมวิจัยที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
พระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยนะครับมาหาผมนะฮะ
ทุกคนแบกความทุกข์ ไม่ใช่ทุกคนเดียวนะครับ
ทุกทั้งครอบครัว ครอบครัวไม่พอนะครับ
ทุกข์ถึงญาติพี่น้องแล้วก็ทุกข์ถึงเพื่อนฝูงอีกนะฮะ
ทุกคนทุกข์หมดทุกข์เพราะว่าไปทะเลาะกับทหาร
พอทุบเสร็จเนี่ยเราในฐานะที่เป็นทนายความนะครับ
แล้วก็อาจารย์ออสนี่ก็หาไปหาทนายความที่ไหน
ก็ไม่มีใครรับคดีนี้เพราะว่าเหมือนกับไปทะเลาะกับกองทัพใช่ไหมครับ
ผมก็บอกว่าในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นทนายนะครับ
แล้วก็อย่างเนี่ยผมเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ

ผมก็ต้องช่วยนะครับเพราะเขาเดือดร้อน
แสดงว่าทนายอนัญชัยเชื่อทางนักวิชาการ
ผมดูหมดแล้วผมดูผมเนี่ยจะรับคดีใคร
ผมต้องตรวจดูพยานหลักฐานเรียบร้อย

คือมันเป็นลักษณะที่ทางนักวิจัยเนี่ย
ก็ถูกแจ้งความว่าเอาใบรับรองอุปกรณ์ปลอมมาให้

แล้วปีที่แล้วก็เป็นข่าวดีใจยังไงกันเนี่ยนะคะ
คนไทยทำได้ประหยัดงบประมาณ
กองกำลังของเรากองพลของเราจะเหมือนกับปลอดภัยแล้ว
ทำงงทำงาน แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นพอข้ามปีมา
อันนี้นักวิจัยโดนแจ้งความว่าใบรับรองที่คุณรับรอง
ชิ้นนี้มันปลอมใช่ ไหม ทนายเปี๊ยกครับครับ
อย่างนี้ครับก่อนที่จะมาถึงหน้ากากเนี่ยนะครับ
ต้องดูเรื่องการวิจัยก่อน ค่ะ
การวิจัยที่สกอให้ทุนมานี่นะครับ
ไม่ได้บอกถึงใบรับรองว่าจะต้องมีหรือไม่

การวิจัยในครั้งนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีใบรับรอง
วันที่สิบห้าที่เราไปแจ้งความ
สกอออกมาให้ข่าวว่า
การที่นักวิจัยชุดนี้เนี่ย
วิจัยหน้ากากออกมานี่นะฮะ

เพราะฉะนั้นนี่นะครับ เรื่องใบรับรองเนี่ยนะครับ จะปลอมหรือไม่ปลอมนะครับ ไม่เกี่ยวกับการวิจัย
แต่การที่คณะวิจัยชุดนี้เนี่ยเอาผลการทดลองทั้งหมดไปที่สาธารณรัฐเช็ก
เพื่อไปตรวจ แล้วก็เพื่อเขาเรียกว่าไปทดสอบ
ถือว่าเป็นการจัดการงานนอกสั่ง ถือว่าเป็นการทำนอกเหนือการวิจัย

ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ออกมาบอกว่าปลอมนี่นะฮะมันไร้สาระ

แต่เดี๋ยวนะคะเอาอย่างนี้นะคะคือผู้ที่ไปแจ้งความนี่คือโดยตำแหน่งแล้ว
ก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับงานวิจัย
เกี่ยวกับการพัฒนานวัตกรรมใดนะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่า
เพราะว่าก็คือใบรับรองปลอมก็คือมันไม่ได้มาตรฐาน
แล้วออกใบรับรองที่บอกว่ามันได้มาตรฐานมันใช้ได้

ไม่ใช่ครับ คือใบที่ปลอมเนี่ยนะครับ มีนายทหารในส่วนของเขาเองอะเป็นคนจัดมา
อาจารย์ออสไม่เกี่ยวเลย อาจารย์ออสกับคณะนี่สงสัย
พอสงสัยปุ๊บก็เอาหน้ากากที่ตัวเองเนี่ยวิจัยกับคณะทีมงานทั้งหมดเนี่ยไปเทส
ไปเทสแล้วได้ใบจริงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยใบจริงได้มาสองใบ
ทำไม เวลาคุณแถลงข่าว คุณไม่พูดถึงใบจริง นะครับ ที่เขาอุตส่าห์เนี่ยไปทดสอบมา
แต่คุณพูดแต่ใบปลอมแม้แต่วันที่สิบห้าที่เราไปแจ้งความ
ออกมาแถลงข่าวพูดแต่ใบปลอมใบปลอมก็พวกคุณปลอมกันเอง
แต่ใบจริงสองใบไม่ยอมพูดให้ประชาชนทุกคนเข้าใจ
ไม่ยอมพูดให้ทหารหารทุกคนเข้าใจ

คืออย่างนี้ไอ้ใบแรกที่ไปเทสเนี่ยนะ

อาจารย์ออสเขาไม่รู้เลยว่ามาจากไหน

ซึ่งใบปลอมทนายอนัญชัยบอกว่าใบปลอมคือลูกน้องท่านทำ

ลูกน้องท่านทำใบปลอมเนี่ยมีจริงใบปลอม

ไม่เป็นไร อะค้างใบแรกไว้ก่อนแล้วอีกสองใบที่บอกเป็นใบจริง ระดับนี้รู้อยู่แล้ว
ที่ทีมอาจารย์ออสเอาไปทดสอบที่ต่างประเทศ
คือจริงแล้วตามสั่งไม่ต้องไปเทสก็ได้ไม่ต้องทดลองก็ได้

เพราะว่าวันที่สิบหกสกอออกมาบอกว่า
ในการวิจัยหน้ากากนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ใบรับรอง

คืออันนี้คือตามรายลักษณอักษรที่ตกลงกันถูกไหมคะทนายอนัญชัย
เพียงแต่ที่ฉันสงสัยแบบประชาชนนะคะแบบ
ดิฉันไม่รู้หรอกว่ารายลักษรตกลงกันว่าต้องมีหรือไม่มี
แต่ถ้าจะให้ลูกหลานดิฉันใช้ดิฉันก็ต้องการใบรับรองนะคะ
ถูกต้องฮะแล้วก็นี่ไอ้ใบรับรองนี้เป็นมาตรฐานสากลนะครับ

ที่บอกทดสอบนอกสั่งเนี่ยนะที่เอาไปต่างประเทศ

อ้าวก็ดีสิคะแล้วอาจารย์โดนทำไมคะยังไงคะแล้วมันมาไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับ โครงการนี้ได้ทุนวันที่สองกุมภาปีหกศูนย์
หลังจากนั้น ใช่ฮะวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยหลังจากที่เราได้รับทุน ปีที่แล้วเองนะ
เราเซ็นสัญญาทุนกับสกอชัดเจนนะครับ
ในใบเซ็นรับทุนเนี่ยก็มีอธิการบดีมหาลัยเกษตรศาสตร์ เลขาธิการสก.
เงื่อนไขเนี่ยก็บอกว่าให้ส่งต้นแบบหน้ากาก พร้อมกับสูตรเคมีทุกอย่าง
พร้อมกับแม่พิมพ์จบมีแค่นี้โอเคนะฮะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
มีการนำงานที่เกี่ยวข้องกับยางพาราทั้งหมดไปโชว์ที่ธรรมเนียบรัฐบาล

แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันโอชาก็มาดูหน้ากากของโครงงานของโครงการวิจัย
แล้วก็ถามนายทหารประจำโครงการว่าไอ้เนี่ยทำจากยางพาราได้ไหม

นายกรัฐมนตรีก็เลยมีบัญชาให้รองนายกอนุมัติเงินจาก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านเนี่ย

อก ร้อยห้าสิบ ล้านจะผลิตตัวนี้ได้

ต้องผ่านการรับรองของกองทัพบก

และในการประชุมกับ สถาบันวิจัยของกองทัพบก

คุณจะได้ใบมาตรฐานที่ไหนก็ตาม
เขาไม่สนคุณจะต้องผ่านมาตรฐานไทยเท่านั้น

เพราะฉะนั้นมันก็เลยพอเราทำวิจัยเสร็จ
ทางกองทัพก็เลยเอาต้นแบบหน้ากากเราไปทดสอบ

มีการทดสอบภาคสนามทดสอบในห้องแก๊ส
มีการใส่เข้าไปแล้วก็โยนระเบิดแก๊สเข้าไป

กว่าตัว ก็ทดสอบทุกอย่างก็พึงพอใจกันหมด

แต่ทีนี้เนี่ยในขบวนการจัดซื้อจัดหาเนี่ย
เขาก็จะบอกว่าการที่จะส่งมอบงาน
ถ้ามีการจัดซื้อจัดหาจริง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ย
จะต้องผ่านมาตรฐานระดับโลก หนึ่งในห้าของโลก
อันที่หนึ่งก็คือต้องผ่านมาตรฐานของอเมริกา
หรืออังกฤษ หรือสวีเดน หรือเนเธอร์แลนด์ หรือสหรัฐเช็ก
อันใดอันหนึ่งใช่ไหมคะอันใดอันหนึ่งในห้า

ในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีทหารนะฮะที่อยู่ในกลุ่มนี้แหละ
เขาก็เลยนำใบไอ้ใบปลอมที่ว่าเนี่ยนะครับมาจากประเทศเช็คโอเคนะฮะ
แต่ว่าเป็นใบปลอมจากบริษัทแห่งหนึ่งที่เขากล่าวหานะฮะ
คือเรามารู้ปลอมก็คือหลังจากที่เขาแจ้งความ
เราให้เกียรติเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน

ก็เหมือนนาฬิกานะเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมเราก็บอกว่าเออมันจริงนะ
เราก็ใส่เข้าไปในเล่มโอเคนะครับ
แต่หลังจากนั้นเราก็มาสะกิดว่าเอ๊ะหนึ่ง

ไอ้ใบที่ทหารนำเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในลิสต์นี้
ตอนนั้นนักวิจัยเริ่มเริ่มเริ่มสะกิดใจแล้ว
วันที่หลังจากนั้นเราก็เลยส่งไปทดสอบ
ซ้ำอีกรอบหนึ่งในห้าแห่งโลกอเมริกาปฏิเสธ
อังกฤษปฏิเสธ สวีเดนปฏิเสธ เนเธอร์แลนด์ปฏิเสธ
เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่

เช็คเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์มาก่อนแล้วเปลี่ยนมา

เราก็เลยส่งไปทดสอบที่สหรัฐเช็คอีกรอบหนึ่ง
นะครับสถาบันที่เราส่งไปชื่อสถาบันเขาเรียก

นี่คือสาระสำคัญในการ

ก็คือเราทำเกินสั่งเหมือนกับทนายเปี๊ยกบอก

แล้วถ้าจะจัดซื้อจัดจ้างให้ทหารไทยได้เนี่ย
จะต้องผ่านหนึ่งในห้าของโลกนี้เท่านั้น

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องผ่านมาตรฐานไทยด้วย

เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลการผ่านมาตรฐานไทย

ก็คือคุณต้องผ่านมาตรฐานไทยด้วย แล้วคุณต้องได้ได้มาตรฐานหนึ่งในห้านี้ด้วย

เนี่ยถ้าเอาตามลักษรที่ระบุกันไว้เนี่ยคือผ่านแค่มาตรฐานไทย
มาตรฐานไทยก็คือนี่แหละ

สังกัดที่ไปแจ้งความอาจารย์และ และทีมวิจัย ใช่

เขาคือด่านสำคัญเลยว่าจะให้ผ่านหรือไม่ผ่าน
แต่ทีนี้ที่โผล่มาตอนแรกที่อาจารย์ออสบอกว่า
ก็เชื่อใจกันแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในเล่มวิจัย
ไอ้ฉบับนั้นเนี่ยตกลงมาจากเช็คเหรอคะ?
จากสถาบันชีวอนามัยหน้ากากอนามัยครับ
จากบริษัทแห่งหนึ่งที่ประเทศเช็ค
คือไม่ใช่หน้ากากที่ป้องกันทางการทหาร
ไม่ได้อยู่ในลิสต์หนึ่งในห้าของโลกที่ป้องกันทางทหาร
เป็นคนละเรื่องเลยเป็นหน้ากากอนามัยเหมือนในเซเว่น

แต่ว่าไม่ใช่สถาบันที่ถูกระบุไว้

ไม่ใช่เนื้อหาสาระสำคัญ

ก็คืออันนี้เรียกว่าปลอมถูกไหม

แต่ว่าใบนี้เนี่ยเราเคยยืนยันกับทางทางทหารเนี่ย
ในการประชุมกันนะฮะครั้งล่าสุดที่มีการทะเลาะกัน
คมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยืนยันว่าอะไรคะอาจารย์

จิ้งจกก็คือทหารนั่นแหละเราก็มีสายทหารอะไร
เราก็เลยยกสัญญาที่เราทำกับสกอว่า
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตใช้เอกสารของผม

เพราะว่าเล่มนี้ไม่มีใบเซอร์ใด

ส่วนที่อยู่กับท่านเนี่ย
เรารู้ว่ามีทหารหนึ่งท่านทำมาให้
และคิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง

ในที่ประชุมบอกว่าห้ามเอาออก ห้ามเอาใบนั้นออก อะไรก็ตามที่อยู่ในเล่มที่อยู่กับผมเนี่ยคุณห้ามมาดึงออก
คุณห้ามเอา เล่มของคุณมาใช้เราก็เราก็ไม่สนนะเราบอกผมว่า เล่มของคุณมา
เล่มนี้ผมทำงานให้กับสกอ ขอหยุดแป๊บ เดี๋ยวนะอาจารย์คือเรื่องนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่มันมีข้อขัดแย้ง ได้ครับ
ระหว่างการทำงานร่วมกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ทะเลาะกันเลยครับหลังจาก ร้อยห้าสิบ ล้านมาเนี่ยเพราะว่าอาจารย์น็อตรับทุนมา สาม ปีนะครับ
ปีแรกทำกระสุนสองวิถี ปีที่สองทำกระสุนทางเลือก ปิดโครงการปกติ smooth จูบปาก
ฉลองกันเฮฮาปาร์ตี้ โครงการนี้มันก็น่าจะจูบปากฉลองเฮฮาปาร์ตี้
แต่มี๑๕๐ล้านมาเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของการไปขอใบรับรองจากสาธารณรัฐเช็ก
คือให้เขาทดสอบแล้วเอามาทั้งที่จริงไม่ต้องมีก็ได้ถูกไหมอาจารย์
เราทำให้เหมือนพูดง่ายนะเหมือนจ้างผมร้อยผมทำให้พัน
คือเราควรได้ดอกไม้เราไม่ควรได้คดี

คือที่อาจารย์ออสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชม
คืออาจารย์จะบอกว่าจริงแล้วทำงานกับกองทัพหลายโครงการ
คือเราก็ทำด้วยกันอยากให้ประเทศประหยัดงบกำลังพลของเราปลอดภัย
แต่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
เอาล่ะเอาพูดกันตรงก็คือ มีวิวาทะกัน
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแต่เขาไปแจ้งความแล้วไงคะ
แล้วอาจารย์ก็ไปแจ้งความเขาอีกเนี่ยนะคะ

ที่ให้เราต้องมานั่งขบคิดกันว่าใครรับผิดชอบเนี่ย
ที่เอาของประเภทนี้ไปให้ลูกหลานเราที่เป็นทหารใช้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะการจัดรายการของเราวันนี้นะคะ
เราติดต่อไปที่สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารนะคะ
ก็คือหน่วยงานที่ไปแจ้งความทีมวิจัยของอาจารย์ออส

แต่ว่าเราได้คุยกับฝ่ายประสานงาน
ซึ่งก็ยืนยันแค่ตามการแถลงข่าวที่ออกมาเป็นข่าวเท่านั้นนะคะ
แล้วก็พยายามจะติดต่อทีมโคศกสองท่านของกองทัพบก
ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ทั้งสองท่านนะคะ
ขอกลับมาก่อนเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือว่าไม่ต้องมีใบรับรอง

เพราะคนที่จะรับรองตามเอกสารที่ตกลงกันไว้

แต่เล่มหนึ่งที่ทำมาโดยทีมของกองทัพบกเองนั้น
ดันมีใบรับรองใบหนึ่งขึ้นมา
ซึ่งไม่ใช่สถาบันที่รับรองอุปกรณ์ทางนี้

อาจารย์เลยยันกลับไปด้วยการไปทดสอบ

แล้วก็ไปได้มาสถาบันที่ทดสอบอุปกรณ์ทางทหารนี่แหละ
พอได้มาเสร็จแล้วมันเลยกลายเป็นมีสองเล่ม

ซึ่งเท่าที่ฟังอาจารย์ก็คือว่า

ทีมของทหารเขายันว่าเขาจะใช้เล่มนั้น
อาจารย์ก็ยันว่าอาจารย์จะเอาเล่มของอาจารย์นี้
ทีนี้มันกระทบกันขนาดไหนคะอาจารย์
เหตุเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนพูดตรงนี้เดี๋ยวผมต้องเกิดนิดหนึ่งนะครับ
ว่าต้องตอนนี้สถานการณ์หลังจากที่เราแจ้งความวันที่สิบห้าเนี่ย
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ออกมาดูแล้ว
โดยเฉพาะครับผู้บัญชาการทหารบกก็มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบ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
ที่กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกในฐานะที่ทำหน้ากากได้สำเร็จ
ในวันนั้นเนี่ยก็มีจิ้งจกทักว่าวันที่ ยี่สิบเก้า จะมีบิ๊กนิว
โครงการของพวกคุณไปไม่ได้แล้วหยุดสต๊อปอยู่แค่นี้
เราก็งงอ้าวอะไรเพราะโครงการเราก็อยู่กับสกอ.
วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยประชุมตั้งแต่เก้าโมง
เลิกสี่โมงครึ่งเราได้เข้าไปชี้แจงตอนสิบโมงถึงเที่ยง

แล้วก็มีการสั่งลบเทปการประชุม
แต่เพราะเอิญในช่วงที่เราเข้าผมประกาศชัดเจนว่า
ผมขออนุญาตอัดเทปในขณะที่ผมทำ
ก็เป็นลักษณะไม่ยอมให้เอาเอกสารใดออกจากเล่ม
เราก็บอกว่าผมขอใช้เล่มของผม

สิ่งที่คุณทำมาเราไม่เอา

สกก็จัดการประชุมตามรอบปกติของเขา
นะครับในการพินาโครงการต่าง
ในนั้นก็มีโครงการอาจารย์น็อตด้วยที่ขอปิดโครงการ

เป็นเล่มที่สมบูรณ์ก็ส่ง
วันที่แปดนั้นเนี่ยหนึ่งในคณะกรรมการก็คือมีฝ่ายทหารหนึ่งท่าน แต่หนึ่งท่านเนี่ยที่เป็นนายพลเนี่ยก็ขนลูกน้องไปด้วย ทำไมอาจารย์น็อตรู้เพราะอาจารย์น็อตนั่งรออยู่ตรงนั้นอะ
เพื่อที่จะรอดีเฟนต์งานตัวเองนะครับ

ตอนเช้านะฮะเก้าโมงเช้าก็ขับรถไปที่เขาก็เขาขับรถไปกองปราบ

เราก็โอเคไม่มีปัญหาเพราะว่ากล่าวหามาเราก็ต้องแก้ไป
แต่วันนั้นเนี่ยมีการแถลงข่าว
ก็พยายามที่จะมีสื่อแล้วอาจารย์ออสก็เป็นบุคคลในสื่อ
ความจริงพี่น้องสื่อหลายคนก็จิ้งจกทักเหมือนกัน

ทักมาว่าอาจารย์ออสเตรียมตัว
เตรียมใจแล้วว่าเอ๊ะอะไรหรือว่าจะมีเมฆมังกรบินภาคสองภาคสามเราก็ไม่รู้
ก็ปรากฏว่ามีการแถลงข่าว
เรียบร้อยแล้วฮะก็เจตนาชัดเจนนะครับ
ออกหมดเลยโดยเฉพาะช่องของก็ไม่ว่ากันนะฮะช่องของทางการ

อาจารย์ออสเนี่ยเจอคดีมาเยอะเราก็เข้มแข็ง
แต่ทีนี้พี่น้องเราที่อยู่ในนั้นเนี่ยเจ็ดคน
ทีมวิจัย เจ็ด คนที่โดนแจ้ง เป็นพลเรือน สี่
เป็นเป็นนายทหารสามคนก็เหมือนกับที่พี่เปี๊ยกบอก กินไม่ได้นอนไม่หลับ
เดี๋ยวนายทหารก็คือทีมของทางฝั่งสำนักงานของเขาเหรอคะ?
ทีมทหารเป็นนายทหารที่โดนสั่งมาให้เข้ามาอยู่ในโครงการ
ก็คือเด็กในสำนักงานวิจัยของท่านน่ะเหรอ?
ก็ มีทั้งทีมวิจัยเลือกเองด้วยแล้วก็ได้รับคำสั่งให้เข้ามาด้วย
ก็ประกอบไปด้วยกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกสองท่าน
และที่สำคัญหนึ่งในสองท่านเนี่ย
มีท่านหนึ่งเป็นครูฝึกด้านหน้ากากป้องกันสารพิษทางอาหาร

แล้วท่านก็ชอบหน้ากากของพวกเรามาก

เพราะถ้าเป็นครูฝึกก็จะรู้ว่ามันต้องใช้ยังไง
แล้วท่านเป็นครูฝึกที่อยู่กับเราจำเลยที่เจ็ดครับ

จากมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
เป็นมือหนึ่งต้นด้านทำแม่พิมพ์ของประเทศไทย

ที่อาจารย์ออสเล่ามาค่ะทนายอนัญชัยคะ
คือจริงมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ
ซับซ้อนเลยถ้าถ้าสมมุติฟังเฉพาะฝั่งนี้นะคะเรายังไม่ได้ฟังฝั่งท่านนะคะ
อ้าวแล้วอย่างนี้จะจะไปยังไงกันต่อเพราะว่า อืมผมผมอยาก
โดยหน่วยงานทางนู้นก็เรื่องวิจัยเหมือนกันนะคะ
คือผมอยากพูดอย่างนี้นะครับว่า
ระหว่างทหารบางคน กับคณะทีมวิจัยชุดนี้เนี่ย
มันต่างกัน ต่างกันในเรื่องของสถานภาพนะครับ
ทหารมีอำนาจ มีบารมี นะครับ มีปืนอยู่ในมือ
แต่คณะวิจัยชุดนี้เนี่ย มีแต่สมอง มีแต่ความคิด
เปรียบเทียบกันได้เลยครับว่า ถ้าจะสู้กันจริงๆเนี่ย คณะวิจัยเนี่ยสู้ไม่ได้ นะครับ

การที่ทหารบางคนนะครับ มาแจ้งความดำเนินคดีกับพวกเขาเนี่ยนะครับ
ก็เหมือนกับรังแก่คนที่อ่อนแอกว่า
ผมคิดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีอาวุธใด ๆ เลยที่ไปสู้กับพวกคุณได้
ถ้าคุณเนี่ยคิดว่าเขาผิด ทำไมไม่ตั้งกรรมการสอบสวนให้มันชัดเจน

แล้วที่สำคัญเนี่ยการที่ไปแจ้งความ
คุณก็เอาสื่อไป เหมือนกับเอาไปประจานเขา
ต้องตายแน่ๆนะครับ
พวกนี้นะครับ พูดแบบภาษาชาวบ้านเลย

ไม่รู้จะไปทางไหนครับกินไม่ได้นอนไม่หลับและไม่ใช่เขาทั้ง ทั้งทั้งครอบครัวนี่นะครับ เป็น
ไปทั้งหมดเลยครับ ทุกข์มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้เนี่ยครับ ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่า

คณะวิจัยชุดนี้เนี่ยบริสุทธิ์

ถ้าหากว่ากองทัพไม่เอานะฮะ

ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ

กำลังดังเลย หน้ากากเนี่ย

เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย

ได้หน้ากาก

นะครับซึ่งเป็นผลผลิตของประเทศไทย
เป็นการลดต้นทุนการผลิต

ยางพาราพี่น้องชาวสวนยางนี่นะครับ
จะได้ขายยางพารานะครับ
แล้วเอาเอามาผลิตเนี่ย

และเป็นไปตามนโยบายของคอลโลมอ

ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ดี
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ดี
แม้แต่ท่านผู้บัญชาการทหารบก

แต่มีนายทหารบางคนเนี่ยนะครับ
นำข่าวเท็จไปให้ท่าน

พวกคณะวิจัยชุดนี้ คงจะเสร็จแน่ๆ สิ้นไร้ไม้ตอกสู้เขาไม่ได้นะครับ
อย่าลืมนะครับ มีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศ
อย่าคิดว่าพวกคุณนี่เก่งนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันตัวเอง
ที่ที่ทนายอนัญชัยบอกนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาปิดท้ายรายการ
คือมันมีตัวเลขอยู่สองสามตัว

คะประหยัดใช้งบเท่าไหร่แล้วประหยัดงบไปได้เท่าไหร่
สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะจริงๆตัวเลขในข่าวเนี่ยมันจะมีตัวเลขสามล้านแปด

นี้ที่อาจารย์อาจารย์ออสพูดเนี่ยนะคะ
ตกลงตัวเลขอะไรคืออะไรบ้างคะ ผมสรุปสั้นๆอย่างไง
นะครับว่า หน้ากากชุดนี้นี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเฉพาะหน้ากากนะครับไม่เกี่ยวกับ
กับตัวกรองตัวนี้ด้วยนะครับจะ เป็นประมาณ แปดพัน บาท ค่ะ

โอ้ยทำไมมันถ่างจังอะ ครับนี่แหละครับนี่แหละครับ

คณะรัฐมนตรีและท่านนายกมีบัญชาให้ซื้อ
หน้ากากให้ทำประมาณ๑๕๐ล้าน
อนาคตอนาคตนะครับจะเป็นพันล้านเป็นแสนแสนอันเลย

งานวิจัยเนี่ยที่ฉันสรุปตัวเลขถูกไหมคือสามล้านกว่าบาทเนี่ยคือใช้ทำวิจัย
ไม่ฮะสาม สามล้านแปดแสนบาทเนี่ยเป็นทุนวิจัยของสกอเท่านั้นไม่เกี่ยวกับกองทัพบก
ทีมวิจัยเนี่ยรับจากสกอ อ่า ใช่ครับ กองทัพบกไม่ได้ออกตังค์แม้แต่บาทเดียว

คืออันนี้งบสกอเขาให้วิจัย

ผมทราบจากอาจารย์ออสเล่ามาว่า
เหตุก็คือว่ามูลเหตุจูงใจนะครับ
ก็คือว่ามีท่านทหารท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าอย่าให้อาจารย์ออสนี่นะฮะ
เอาหน้ากากเนี่ยไปผลิตกับที่นี่ได้ไหม เพราะว่าผมไม่ชอบ อยากให้ผลิตอีกที่หนึ่ง
อาจารย์ออสบอกว่าไม่ได้ที่นี่นี่นะครับเป็นที่ที่ดีที่สุด
ส่วนไอ้ที่นั่นน่ะ มันไม่ดีที่นี่คือเทคโนโลยีเขาดีกว่า
นี่แหละครับเป็นมูลเหตุนะครับ

บริษัทนี้น่าจะได้
งบในการจัดซื้อจัดจ้าง

น่าคือบริษัทนี้คือถ้าเขาไปไปสมมติว่าไปเสนอเนี่ยฮะ
อาจจะได้มีโอกาสมากกว่าบริษัทอื่น

และเขาเนี่ยเป็นคนทำโมทั้งหมด

แล้วเทคโนโลยีเขาทันสมัยที่สุด

มันทำให้เกิดการขัดผลประโยชน์กัน
ถ้าหากว่าต่อไปในอนาคตนี่นะครับ
เกิดหน้ากากเนี้ยผลิตได้ในประเทศไทยนะครับ ยุติการสั่งซื้อทั้งหมด
แล้วผลประโยชน์นี่นะครับ ค่าคอมมิชชั่นมันจะไม่มีเลย
และที่สำคัญนะครับ ผมเนี่ยอยากจะเสนอนะครับว่าขายหน้ากากนี้ให้กับโรงแรมต่างๆ
นะครับ เอาไว้ติดเวลาโรงแรมไฟไหม้นะครับ ไม่เกิน สามพัน บาท
ทั่วประเทศนี่ครับรัฐได้เท่าไหร่
แล้วรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับได้โนฮาวตัวนี้ไป
ไปขายต่างประเทศได้เงินมาเท่าไหร่
เอาความรู้ผลิตอันนี้ไปขาย ด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องฮะ
เพราะฉะนั้นคือที่มาของงบสามล้านแปดของสกอไม่เกี่ยวกับกองทัพนะคะ
ส่วน๑๕๐ล้านตัวเลขที่อยู่ในข่าวเนี่ยคือผลิตเนี่ย
โครงการในการผลิตเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ

ก็เขาบอกว่าอนาคตเนี่ยอนาคตเนี่ยคือว่า
เขาบอกมาแล้วว่าต่อไปจะมีการสั่งผลิตเป็นพันล้านเลย

เป็นแสนชิ้น แสนชิ้นเลย
เพราะฉะนั้นการสู้คดีคงไม่ยาก

คือการสู้คดีนี้ไม่ได้มีความหนักใจตรงไหนเลย

แต่ดูเหมือนขอปิดท้ายที่อาจารย์ออสคือเหมือนกับทนายอนัญชัย

ว่าคือทางกองทัพเองก็ตั้งคณะกรรมการสอบภายใน
กราบขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการทหารบกมากๆนะครับ ที่ให้ความเป็นธรรมกับคณะวิจัยชุดนี้
ถือว่าเป็นกุศลของท่านนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดเนี่ยอย่าอย่าไปทำร้ายเขาเลยนะครับคือเอาความจริงมาพูดกัน
นะครับ อาจารย์ค่ะขอปิดท้ายประมาณไม่เกินหนึ่งนาที ตอนนี้ในทีมวิจัยนักวิจัย
ตอนนี้ดีขึ้นครับหลังจากที่ไปแจ้งความ
ก่อนแจ้งความนี้ก็มีหนังสือไปที่มหาวิทยาลัยให้ลงโทษพวกเรา

ที่เกิดขึ้น ก็หลังจากที่มีหนังสือไปที่เกษตรกับพระนครเหนือนั่นแหละ
เราก็เลยมาหาท่านทนายอนันตชัย แต่หลังจากที่เราแจ้งเนี่ย ค่ะ
ก่อนแจ้งก็มีการบล็อกด้วยไม่ให้ออกมานะตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
ต้องกราบขอบพระคุณทางรัฐบาลแล้วก็กองทัพบกที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้
ค่ะ คุณผู้ชมคะก็เดี๋ยวจำหน้าเขาไว้นะคะหน้ากากหนุมาน หน้ากากหนุมาน
คือถ้าทุกอย่างอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเราเราคิดว่าชิ้นนี้น่าจะเป็นชิ้นโบแดงชิ้นหนึ่งสำหรับ
ประเทศไทยประเทศไทยด้วยครับ แล้วก็ได้ทุกหน่วย ของประเทศไทยด้วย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
มาสอนนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ